เลือกอย่างการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
เป็นที่นิยมมากและราคาถูก

ถึงขั้นมีการไปติดตั้งบนทุ่นลอยน้ำด้วย

ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายด้านนะคะ
ซึ่งทั้งยังไม่สามารถตอบโจทย
เรื่องของความมั่นคงในการผลิตไฟฟ้าได้อีกด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
พื้นน้ำที่กว้างใหญ่ภายในเขื่อนศรีนครินทร์

เหมือนพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
แต่ปัจจุบันการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ทดลองนำโซล่าเซลลอยน้ำมาติดตั้ง

ต้นทุนของการ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ย

ส่วนแรกคือราคาเซลล์แสงอาทิตย์เองนะครับ
แล้วก็ส่วนที่สองคือราคาที่ดินนะครับ
ราคาแนวโน้มราคาของเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ย

แต่ราคาแนวโน้มราคาของที่ดินเนี่ย

ในการสร้างโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์
ก็ต้องมีการปรับพื้นที่ นะครับ
แล้วพื้นที่ที่ใช้ต่อ เมกะวัตต์
ของ เซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างสูง
เมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าอื่นนะครับ

ใช้พื้นที่มากกว่าโรงไฟฟ้าอื่นนะครับ
ทางการไฟฟ้าเราก็เลย เห็นว่า
เรามีพื้นที่อ่างเก็บน้ำอยู่ หลายแห่งนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ
ถ้าไปสร้างโรงไฟฟ้าตามพื้นที่ต่างๆเนี่ย
ที่เกษตรกรเขาใช้ ทำทำมาหากินกันอยู่นะครับ

แล้วการไฟฟ้าเราก็มีอ่างเก็บน้ำอยู่ทั่วไป
หอระบบนี่คือเป็นระบบที่ติดตามแสงอาทิตย์
แบบถ่วงน้ำหนักด้วยน้ำนะครับ
มีการเคลื่อน เคลื่อนแผงไปตามมุมของแสงอาทิตย์เพื่อให้ตกกระทบกับแผงได้ ดีที่สุดคือประสิทธิ
ภาพของระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับ ที่อยู่ติดตั้งอยู่บนทุ่นลอยน้ำนี่นะครับ
จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าระบบที่ติดตั้งอยู่บนพื้นดิน
เนื่องจากอุณหภูมิที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า
ทำให้ประสิทธิภาพได้สูงกว่า
สูงกว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากคณะทำงานวิจัยที่มีการรายงานเอาไว้นะครับ
โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้ที่นี่มีกำลังผลิตรวม สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง
ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่ได้ถูกนำไปใช้เป็นพลังงาน
สำหรับร้านค้าผู้ปฏิบัติงานเขื่อนศรีนครินทร์
ประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละนับแสนบาท
จากงบประมาณที่ลงทุนไปราว แปด ล้านบาท
กฟผมีแผนที่จะขยายการติดตั้งโซล่าเซลล์ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม
เช่น พื้นที่อ่างเก็บน้ำสำหรับโรงไฟฟ้าแม่เมาะ จังหวัดลำปาง
เพิ่มการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์
ซึ่งกำลังได้รับความนิยมและต้นทุนในการผลิตลดลงอย่างต่อเนื่อง
อดคล้องกับแนวทางของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ที่เห็นชอบลดการสนับสนุนการรับซื้อไฟฟ้าตามต้นทุนที่แท้จริง
จาก ห้าบาทหกสิบหก สตางค์ต่อหน่วย
เหลือ สี่บาทสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
เพื่อให้ค่าไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ไม่แพงจนเกินไป
ระยะยาวจะไม่แพงมากนะครับเพราะต้นทุนลงเร็ว

ผมว่าระยะยาวต้นทุนมันก็จะลงเร็วค่อนข้างมากเลย
ก็บางตัวโซล่าเนี่ยจะเริ่มแข่งได้หลายหลายหลายประเทศ
ปัจจุบันต้นทุนการผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์จะลดลงมาก
แต่เพียงแค่มีเมฆมากหรือฝนตก

จะผลิตได้เฉพาะตอนกลางวันที่มีแสงแดดเท่านั้น
ตอนกลางวันที่ฝนตกหรือ ไม่มีแสงแดด

ทำให้เราเวลาเราสร้าง โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ย
เราก็ต้องสร้างโรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานฟอสซิลซึ่ง
เช่นถ่านหินกับ ก๊าซธรรมชาติ
ควบคู่กันไปด้วยเพื่อ พร้อมที่จะจ่ายไฟให้กับ
โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ในตอนที่เขาจ่ายไฟไม่ได้นะครับ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน